ไหนก็ไหนแล้วดิฉันพาไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับต่อเลย
แล้วกันนะคะเขาบอกว่าที่นี่นะเฮียนมากแต่ก็ไม่แน่ใจ
เหมือนกันว่าเฮียนจริงหรือว่าเป็นการหลอกลวงกันเออไปดู
กันหน่อยนะคะคือเขาบอกว่าตีสองที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ตีสองที่ นี่นี่นี่บ้านโคกสว่าง มืดเลยอะ ไม่สว่าง
เลยมืดตึ๊บเลย เออมืดตื้อเลยนี่ค่ะผู้สื่อข่าวเข้าพิสูจน์
หาความจริงที่ศาลต้นโพริมถนนบ้านโคกสว่างตำบล
ย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เพราะชาวบ้านบอกว่า กลางคืนนะ มีเสียงช้างร้อง ที่
บริเวณสารโคนต้นโพเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ช้างป่านะ
เพราะนี่ไงมีคนเอารูปปั้นช้างคู่ขนาดเท่าตัวจริง
ไปตั้งเอาไว้ตรงศาลนั้นคือศาลนี้เนี่ยนะคะเขาได้รับ
คำแนะนำมาจากร่างคนทรงคนดังบอกว่าให้ย้ายจากจุด
เดิมที่เป็นที่ทิ้งสารเก่าปรักหักพังเนี่ยเอามาสร้าง
ใหม่นะให้ห่างจากจุดเดิมยี่สิบเมตรก็มีคนเอาพระพุทธ
รูปเอาเทวรูปมาตั้งเอาไว้เพื่อเสริมให้เป็นสิริมงคล
แล้วก็นี่ค่ะสารใหญ่เหมือนกันนะ สักพักหนึ่งก็มีคนเอาช้าง
ขนาดเท่าตัวจริงมาตั้งไว้ด้วย เท่านั้นแหละชาวบ้าน ค่ะ
บอกอุ้ยได้ยินจริงเลยตอนกลางคืนอะเป็นเสียงช้าง
ร้องที่ศาลต้นโพย่าจันทร์เป็นที่โจทย์จันกันกว้างขวาง
มากแต่บางรายก็บอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อหรอกกุข่าวขึ้นมา
หรือเปล่าเพอร์เจอร์หรือเปล่าช้างป่าลงมาหากินพืชไร่หรือเปล่า ช้าง
จริงหรือเปล่าไม่ใช่เสียงลี้ลับอะไรหรอกเป็นช้างจริง
จริงนี่แหละเพื่อความกระจ่างผู้สื่อข่าวของเราน่าเอ็นดู
สองอะ ไปซุ่มอะ ใช่ไปซุ่ม เขา เขาต้องตามหาความจริงไง
อยู่กลางดึกเพื่อพิสูจน์ตั้งแต่ตีสองกว่าๆท่ามกลางความ
มืด ตีสองก็แล้ว ตีสามก็แล้ว ค่ะ ค่ะ
ล่วงเลยไปจนถึงตีสี่ครึ่ง โอ้สงสาร
ไม่มีสักแอะเลยสำหรับเสียงช้างร้องอันนี้ผู้สื่อข่าวเราบอกมานะ
ไม่มี ได้ยินแต่เสียงแมลง บินทั้งคืนเลยนะคะ ไม่มี
แมลงเนี่ยเสียงแมลงจักรจันทร์เสียงจิ้งหลีดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ร้องอันนั้นเสียงหนูแหละเนาะ ร้องละงมทั้งคืนแต่เสียงระ
เสียงช้างร้องเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะคะจนกระทั่งสว่างอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราอยู่จนสว่างเลยนะ พอสว่างปุ๊บได้ยินเสียงร้อง
เสียงอะไรคะ ร้องว่า ไม่มีเลยอย่างนี้ใช่ไหม นักข่าวร้อง โอ๊ย
ผู้สื่อข่าวเราเลยไปที่บ้านโคกสว่างไปถามชาวบ้านไปเจอเจ๊หน่อยค่ะ
นางชะนิการก็บอกว่าเออบ้านฉันอยู่ห่างศาลแค่สามร้อยเมตรเอง
ปกติก็จะตื่นมาประมาณตีสี่กว่านี่แหละมาเตรียมตัวทำขนมขายหน้าร้านริมถนน
ไม่เคยได้ยินคนพูดนะว่าได้ยินเสียงช้างร้องที่สารต้นโพอะ
แล้วก็ไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับตามที่มีคนพูดถึงด้วย แต่พอไปถามป้าแดง
เมื่อกี้ถามป้าหน่อยใช่ไหม จ้ะ พอไปถามป้าแดง จ้ะ
แดงบอกเคยเคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่
ป้าหน่อยกับป้าแดงบ้านห่างกันไหม ห่างกันนิดหน่อยห่างกันนิดหน่อย
แดงบอกเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้คิดมากอะไร
จนกระทั่ง วันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปร่วมงานศพที่วัดที่มีคนแก่คนนึงเนี่ย
พูดให้เธอได้ยินบอกว่ามีคนได้ยินเสียงช้างร้องที่สารต้นโพนะ
แต่เธอไม่รู้เหมือนกันว่าคนแก่ที่ว่าน่ะใคร เหมือนเขาพูดกันมาแบบไปร่วมงานชาวบ้านก็อยู่กันเยอะแล้วก็ได้ยินได้ยินมา
ค่ะฟังแล้วเธอบอกก็ขนลุกเหมือนกันแต่ถามว่ากลัวไหมป้าแดงกลัวไหม
ไม่กลัวก็ป้าแดงก็เป็นคนที่นี่อะ อืมก็ต้องอยู่ที่นี่
ถ้าเขาอยู่ก็ให้เขาอยู่ไปอะไรอย่างนี้ก็ป้าแดงก็ไม่กลัวนะคะ
ส่วนแหล่งข่าวเองก็บอกว่ามันมีคนบางกลุ่มนะที่พยายามสร้างกระแสอยากดัง
หิวแสง เออสร้างกระแสอยากดังถึงขนาดบอกว่าจะมีการสร้างเรื่องแบบ
ให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ่ายภาพได้แล้วก็เอาเรื่องหน้าขนลุกเนี่ยไปนำเสนอ
แต่ไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าช่วงนั้นมีนักข่าวเข้ามาทำข่าวหลายสำนัก
ก็กลัวจะถูกจับได้เป็นการโกหกหลอกลวงนะคะ
เอาจริงนะไม่แนะนำให้ทำนะคะเพราะว่ารถที่ขับผ่านไปผ่านมา
เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายรูป เขาอาจจะ หักหลบ เขาอาจจะรถคว่ำเขาอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้ อืม ตกใจค่ะ
ไม่คุ้มกันนะคะคืออะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ
ให้เขาอยู่ส่วนของเขาไปเราก็อยู่ส่วนของเราไม่ต้องกุเรื่องอะไรขึ้นมา
ไม่สนุก ใช่ เดี๋ยวมันอันตรายด้วย ค่ะ